เป็นคนในหมู่บ้านนี้แหละ มาซื้อบ้านหรือว่าเช่าไว้ ใช่ครับ ซื้อ
ตอนนี้ที่พี่เห็นมีมีคนเสียชีวิตกี่คนแล้วเนี่ย มีไหม
เบื้องต้นสองคนนะแต่ข้างในมันมีอีกคันหนึ่ง
เป็นรถแก๊ป รถแก๊ปสีขาวผมไม่รู้ว่าตรงนั้นอาจจะมีอีกคนนึงหรือเปล่า

แต่ว่าหลานหน้าบ้านของเขามันเป็นหลานโล่ง

อันกี้เนี่ยซอยนะ ผมว่าทำ ทำไมไม่ เห็นแก๊ปเมื่อกี้เนี่ยทำไม ไม่เห็นรถคันขาว นิดเดียวนิดเดียว อ๋อแต่ว่าแสดงว่าอยู่นี่ เขา อ่าขึ้นอ่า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

เวลามันว่างมันเวลา
ผมจะทั้งหมดน่าจะมีคนแล้ว ก็สองศูนย์อยู่นะ
ให้เอาท้ายเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวแนบดีระวังดี ถ้าไม่เกี่ยวข้องไปไหนต้องเราไม่ต้องเราไม่ต้อง ยกอะยกเอาไปไป เดี๋ยวยกไปยกยกยกมือเปล่ามือเปล่าไปสองคน คุณดอก